ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกัน
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สี่ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆ
ที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ จะร้องให้สุด
ทำ จะรำให้สุดแขน สามห้า บังกรสู้ จะเต้นให้สุดแรง สาม บังกับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกร
จิ๋วเจ้าพระยา
เมื่อตอนที่แล้วน้องปิ๊งปิ๊งจากทีมสามซ่าบางกอกกวาดคะแนนเต็มสามสิบคะแนน
ทำให้การสู้ในยกที่สี่ของทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
จะใช้ไม้ไหนเพลงไหนและส่ง
ใครมาสู้ต้องมาติดตามกันต่อในศึกเพื่อบ้านเกิด
ในยกที่สี่ของร้องได้ยกกำลังซ่า
กลับเข้าสู่ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สี่กันต่อเลยครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านยังคงอยู่ดีและมีความสุขไม่ยอมไปไหนกันทั้งสิ้นจริง

ใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน
อยากฟังเขาอีกนะแต่แต่เขาคงไม่ได้มาร้องอีกไหมอะ
เดี๋ยวมาใช่ไหมแล้วแล้วอัปเดตมาไหม
คือคือตอนนี้จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องถามเขาถ้าเกิดว่าอยากจะเจอนะเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเขาอยู่ในห้องเด็กซ่านี่ ครับ
ถ้าคุณอยากจะเจอเขาเรียกปั๊บเขามาปุ๊บเลยอะ
แต่ว่าน้องปิ๊งปิ๊งเนี่ยอาจจะมาขึ้นติดเลยไม่ได้เขาก็ต้องพักดูแลเสียงใช้เสียงไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ในฐานะที่มีนักร้องรุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่น เอาพอแล้วพอแล้วเก่าก็พอ
คือมีวิธีการดูแลเส้นเสียงยังไงบ้างคะ ก็คือหลักๆเนี่ยก็คือพักผ่อนเนอะ
ถ้าการพักผ่อนไม่เพียงพอต่อให้ดื่มอะไรกินอะไรเนี่ยมันก็ช่วยเสียงไม่ได้เพราะการพักผ่อนเนี่ยมันสำคัญที่สุด
เจนนี่ล่ะลูก ค่ะก็สำหรับหนูคือการพักผ่อนค่ะ เหมือนตอนนี้หนูกับลิลลี่เส้นเสียงเราไม่เหมือนปกติแล้วค่ะ
คือมันออกคอนเสิร์ตทุกคืนนะคะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่งานคอนเสิร์ตยกเลิกเนื่องจากฝนฟ้าอากาศ สองสาม วัน
ปรากฏว่าเสียงนะกลับมาใสเหมือนเดิมเลย ก็คือจริง ๆ มันอยู่ที่การพักผ่อนค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอนอนบนรถค่ะส่วนใหญ่นอนบนรถ นะครับพี่หอยล่ะจ๊ะ
คือเราก็ไม่ได้นักร้องอาชีพนะแต่ก็มีเพลงดังทั้งหนึ่งเพลง
งานงานร้องเพลงไม่ค่อยมีแต่งานเดินแบบนี้ชุมมาก

เพลงพี่หนูฟังตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ไลฟ์
แอบหอยใช่ไหม แอบเหงา

เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รัก

ผมถูกฝึกมากับละครเวที
ในการโปรเจกต์เสียงหายใจเข้าออกเปล่งเสียง

เป็นการใช้เสียงโดยผ่านเพดานปากมากกว่า

เอาพูดเถอะ

เพราะว่าน้องเนี่ยเขาก็ต้องเติบโตขึ้นไป

ไปเป็นพิธีกรเป็นดารานักแสดงนู่นนี่นั่น

แต่ที่สำคัญเลยก็คือการถนอมดูแลนั่นเองนะครับ
เหมือนอย่างในห้องของเด็กซ่าในตอนนี้ครับ
พี่เลี้ยงเองเขาก็เป็นนักร้อง
และเขาจะมีวิธีดูแลเส้นเสียงอย่างไร

เด็กทั้งนั้นเลยเสียงพังเอาเลยนะเนี่ย

ห้องเด็กซ่า สวัสดีครับ
น่ารักมากเลยลูกเสียงอ่อนเสียงหวานกันเชียว

ตอนนี้ผมกำลังเอาน้ำอุ่นให้เด็กกินครับ
โถพ่อคุณมีน้ำอุ่นด้วยมีน้ำใจด้วย

เพราะว่าต้องรักษาเส้นเสียงนะครับผม
จริงแล้วเนี่ยน้องแซคและหนูล่ะลูก

แล้วก็จริงเวลามาใช้เสียงคุยกับเด็ก
บางทีเขาไม่หยุดเราก็ต้องใช้เสียงแรง ไปอย่างเงี้ยครับ

เพราะว่าผมมี แนวบำรุงครับ

ผมไม่ได้กินน้ำเปล่าผมกินน้ำปลาร้านะครับผม
กินแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยคอเลยครับผม

แซกลูก ถ้าลองกินน้ำปลาร้าสุนารีไปใสกว่านี้อีกนะลูกนะ ครับแม่
ผมผมกินแล้วครับแม่เคยเคยเคยกินแล้วครับ กินไป แล้วกินได้ประมาณ เป็น ไง
คือเหมือนแตกเลยครับผม

น้องแซค อีกหนึ่งทีมก็คือทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาครับผม
หนูต้องส่งตัวจี๊ดขึ้นมา
ไม่รู้ว่าเขาจะใช้กลยุทธ์อะไรนะลูกนะ

ขอบคุณห้องเด็กซ่ามากครับ
ด้วยเรื่องดูแลเส้นเสียง

จะเป็นนักร้องก็ดีจะเป็นพิธีกรก็ดี

เสียงมีส่วนสำคัญมากนะครับ

เพราะถ้าเสียแล้วคือเสียเลยนะครับ

หลังจากที่ดูปิ๊งปิ๊งร้องเสร็จแล้ว

อืม ยังไงก็ต้อง แข่งอยู่แล้วอะ ได้ ได้

แล้วจะเอาเพลงอะไรไปสู้กับพี่ปิ๊งปิ๊งคะ

เพลงนี้ทั้งเต้นทั้งดิ้นทั้งแซ่บทั้งมันนะคะ
เพลงเร็วหนูถนัดค่ะ
หนูจะคว้า สามสิบ คะแนนมาให้ได้ค่ะ

อ่า สู้ค่ะ

จากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาขึ้นบนเวทีซ่าเลยครับ

นี่สูงกว่าหลักกิโลหน่อยหนึ่ง
ร้องเพลงมาตั้งแต่กี่ขวบเอ่ย
ขวบนี่ร้องเพลงหรือร้องไห้อะลูก

หนูสามขวบ
ทำไมถึงชอบร้องเพลงเพราะอะไร?

หนูก็นึกว่ามันสนุกหนูก็เลยซ้อมเพลงค่ะ

พี่ชายหนูชื่อว่าพี่ต้นกล้าค่ะ

เป็นนักร้องแบบพี่เจนนี่ค่ะ

ไปหนูก็ต้องเป็นแบบพี่เจนนี่ก่อน
แล้วพอมีอายุขึ้นไปหนูก็จะเป็นแบบแม่ย่า

เขาไม่แน่นะเขาเก็บสะสมประสบการณ์ไง

นี่ไม่ใช่ว่าจะแก่ได้ง่ายนะคุณ

ถ้ามันไม่ผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านศึกมา

ผ่านมาเยอะผ่านมาเยอะจริงๆด้วย
ขึ้นอยากเป็นนักร้อง นะคะแต่จริงแล้วเนี่ย ค่ะ
เห็นบอกว่ามีอาชีพที่เราฝันอีกอาชีพหนึ่งไม่ใช่เหรอลูก
เกรทอยากเป็นอะไรคะนอกจาก ทำไมอยากเป็นคุณครูเหรอ คุณครูค่ะ
ค่ะ อยากเป็นคุณครูอะไรลูกครูสอนอะไร

สอนรำแล้วก็สอนในห้องเรียนด้วยอะไรอย่างนี้ไหมลูก
ไม่ค่ะสอนรำ สอนรำเลยเหรอ?
แสดงว่าเขาไปทางนาตสินแล้วล่ะ นาตศาสตร์นาตสินแล้วล่ะ ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อเขาอยากจะเป็นคุณครู
นะครับเดี๋ยวลองจำลองสถานการณ์ดูว่าคุณครูสอนนักเรียนในห้องเรียน
ถ้าเกิดว่าไปเจอที่เด็กเกเด็กกวนเด็กดื้อคุณครูจะปราบอยู่ไหม

ถ้าฉะนั้นแล้วก็จำลองห้องนี้เป็นห้องเรียนแล้วกันขอเชิญนักเรียนขึ้นมายังห้องเรียนเลยครับ มาเลย เดี๋ยวไอ้หนูก็ สวัสดีครับครู เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพบหน่อยนะครับ

ห้อยไว้ข้างหลังห้อยไว้ข้างหลัง อ่า เขาบอกว่าเอาไว้ข้างหน้า
เอาไว้ตรงกลางนี่แหละ ทำไมแกล้งนะ คือ คือ คือ ไม่พัก นึง ไอ้นี่ก็ไว้

หลังเอาไว้ตรงกลางเลยแล้วกัน แล้วแต่คุณครูนักเรียนเข้าแถว อ่า

เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาเป็นคุณครูหรือจะมาลำพัดเนี่ยฮะ หัวเราะ คุณเป็นนักเรียนครูครับเขาจับจ้วงคุณครูครับครูเกต อะไรนะ ข้ามไม้บรรทัด ข้ามเลย นี่ พวกเราเราต้องตั้ง

รากไทยอะค่ะ ค่ะ รากไทย

ครับ ครูครับ

นได้อะ อะต่อไปรำยังไงคะ โอ้ ซอยเท้าค่ะแล้ว
อยเท้าค่ะ จีบแล้วก็ จีบเหรอคะ ได้ค่ะ น้องขอไลน์หน่อยดิ อะไรจีบอย่างนี้ จีบอย่างนี้ อ๋อ นึกว่าให้จีบน้องเจนนี่ จีบได้

อ๋อ ไม่จริงๆแล้ว ทำไมต้องเหมือนมันต้องเหมือนยังไงอะคะไม่จริง

ครูจะพูดว่าพี่หอยกับพี่เจน
อ๋อเขาพูดไม่ถูกเอง อืมหัวเราะอะไร อาลำลูกอาลำยังไงนะคะคุณครู

รำสวยจังเลย
ครูครับ เด็กหญิงสุนารีตะคริวกินครับ

ครูมีท่ายากๆไหมคะครู
มีท่ายากๆไหมคะ จัดมาเลยค่ะครู มี โอ้

เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอท่าหมุนอีกทีได้ไหมจ๊ะ

ทำไมมันไปหันทางนี้ ทำไมไม่หันไปทางโน้นน่ะ
ทำยังไงอะคะครู นี่ อะหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนครู
ทำไมมันหันมานี่อีกแล้วอะ ทำโทษเลยครับครู อะทำโทษกู
ตีเลยเหรอครู เฮ้ยมันอย่าถึงมือครูเลยครับ
ปล่อยให้เป็นฝีมือของผมเองครับ
ชิงแล้วชิงแล้วตีแล้วชิง เอาดีครับ อ่า อ่า อ่า อ่า เพื่อนหอยถอดหมวก
คุณครูดูผมนะครับหนึ่งสองสามอ่า
ทำไมมันไม่ตีแล้วทิ้งแบบที่เรานัดกันไว้วะ พี่แจ๊ค ทำไมตีให้มันไม่มันไม่เด้งกลับอะ ครับ เอาตีแบบ
ไม่เด้งใช่ไหมตีแล้วก็ต้องรีบวิ่งลูก ถ้าตีไม่วิ่งอะมันจะเด้งกลับหาเราทันที
เอาล่ะถึงช่วงของการร้องเพลงแล้ว

ค่ะ นะคะ อยากได้กำลังใจไหม อยากได้กำลังใจจากใคร จากคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ให้กำลังใจลูกน้อยหน่อยเร็ว ขอให้น้องเกดทำให้เต็มที่นะคะ
ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนนะลูก อ่าแม่เชื่อว่าน้องเกดทำได้สู้ๆค่ะ จ้า
ขอบคุณครับคุณแม่ นี่คือกำลังใจจากคุณแม่นะลูกนะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วใช้เวทีให้คุ้มค่า สาวอีสานรอรักของน้องเกรซ
จะชวนให้หลงรักขนาดไหนชมกันช่วงหน้าครับ
บุคลิกโดยรวมเวลาเขาพูดคุยก็เหมือนครูมาก
แต่พอดนตรีขึ้นปุ๊บเป็นนางรำเป็นนักแสดงเลย
น้องเกรซเล็กพริกขี้หนูประจำทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
ผู้ถนัดเพลงเร็วเพราะมีอาวุธเป็นการเต้น
และการร้องที่ลงจังหวะเป๊ะเป๊ะจะนำเพลงสาวอีสานรอรักมาแข่งในยกนี้
มาเอาใจช่วยจิ๋วแต่แจ๋วคนนี้

น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคย
แฟนบ้านอยู่แดน
อีสาน
จะมีชายใดภายแดต้องการ จะมีชายใดภายแดต้องการ
หมายปองน้องนั้นไม่ต้องการ

ว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเหนือ
สารใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดู ได้เด้ออายเด้อ
จงปานีน้องแน่จักหน่อย
ฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้พอดีใจ ใจ
ดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้อง
ต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานน้องเมื่อนอนละเมอ
เมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย

ด่าบออยากมามั่นหมาย
ขอแรงปีน้องนี้ยังอาย
คอยคอยคอยน้องคอยจะนาย
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะลำก็ดำแต่กาย
สาวอีสานมองมือนอนละมือเมื่อคอยใจเลื่อนลอยค่อยหาย
เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบอกอยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
คอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอ
ที่แข็งแรงหน้าหรืออายบ่อยากมาแล
เต้นไม่หยุดอะเต้นไม่หยุดร้องไปเต้นไปอะไม่ได้มาเฉยไม่ได้ร้องนิ่งนะ
ซ้อมมาอย่างดีมากเลยเป็นไงลูก พอใจกับการแสดงของเราในชุดเมื่อสักครู่นี้ไหม

เหรอลูกเหรอเดี๋ยวต้องฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการนะลูกนะ

อย่างที่คุณแม่เขาบอกจริงร้องสุดคำลำสุดแขนจริง
เลื่อนลอยคอยหาย
คือเขาเป็นเด็กที่น่ารักอยู่แล้วนะ
มาแต่น้ำเสียงอย่างที่ลุงหอยผู้ว่านะ ยังไงนะลูกคอยหายังไงนะลูก อ่า คอยหา โอ้ยแกแกจริตจะก้านน่า รักจริงๆ นะฮะ น่ารักมากแล้วก็คือจริงๆที่เขาบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นครูสอนรำผมว่าเป็นเป็นเป็นได้อย่างแน่นอนเลยนะเพราะว่าดูจากการร้องเพลงอะไรที่เขาเอาผสมกันมีลำมีอะไรทุกๆ ทำ น่ารัก นะ
อย่างอันนี้ฮะผสมผสานออกมาได้อย่างน่า
น้องเกรซครับ อ่า ลุงหอยชอบนะนะลูกนะพี่เจนนี่มั่งลูก น้องเกดน่ารักมากค่ะ แล้วก็มีการรำตอนท่อนโซโล่นะ โอ้โห มีความพยายามเกือบล้มหรือเปล่า

อันนี้คือคะแนนความน่าเอ็นดูได้เต็มเลยเมื่อกี้นะคะ ก็น่ารักมากแล้วก็มีการเล่นเสียงเหมือนเคยนะคะ
ยังคงความเป็นน้องเกรทได้อยู่แล้วก็เป็นเด็กที่ร้องเพลงเต็มเสียงแล้วก็เป็นตัวของตัวเองดีค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการรำนะคะ พี่สุค่ะ
น้องเกรทนี่เขาอยากเป็นครูก็ถูกทางนะเพราะว่าบุคลิกโดยรวมเวลาเขาพูดคุยก็เหมือนครูมาก
แต่พอดนตรีขึ้นปุ๊บเป็นนางรำเป็นนักแสดงเลยแต่พอจบปั๊บเข้าโหมดคุณครูต่อเลย
เป็นเด็กสองคาแรคเตอร์นะ ร้องเพลงเต็มเสียงฟังอิ่มดีมากเลยลูก
แล้วเพลงนี้มันเป็นเพลงนี้เนื้อเร็วเนื้อเยอะแล้วเร็วเร็วเร็วเร็ว
แต่ตอนนี้ขอเชิญทีมเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีซ่าจ้า
เอาละครับก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนน
นะครับตอนนี้พ่อแซค
ครับผม มีอะไรอยากจะบอกกับลูกทั้งสองไหม
ครับผมลูกทั้งสองครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าอ่า
แต่เหนือกว่าพี่ก็คือหนูทั้งสองคนแล้วครับ
เอาใจพี่ไปเลยครับเชียบ
ตอนนี้มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญแล้วครับ

น้องปิ๊งปิ๊งได้คะแนนจากคณะกรรมการไปท่วมท้นเลยทีเดียว

เพราะฉะนั้นน้องเกรทเองนะครับ
ก็ต้องได้คะแนนสามสิบคะแนนเต็มเหมือนกัน

กรรมการทุกท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน

ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้คะแนนน้องเกรท

สามสิบ
และคะแนนของน้องเกรทคือ
การประชันเพลงระหว่างน้องปิ๊งปิ๊ง
ที่ใช้เสียงหวานชวนเคลิบเคลิ้ม

ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้และดวงใจ ใครจะเป็น
ตัดสินกันครับ ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้คะแนนน้องเกรซ

สามสิบ สามสิบ สามสิบ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
และคะแน
น้องเกรซเล็กพริกขี้หนูทำคะแนนได้ไม่เบาคือยี่สิบเจ็ดคะแนน
เพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้ทีมสามซ่าบางกอกมีคะแนนเต็มในยกที่สี่ก็คือสามสิบคะแนน
มังกรจิ๋วเจ้าพญามีคะแนนจากคณะกรรมการยี่สิบเจ็ดคะแนน
และทีมที่ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกที่สี่ ห้าพัน บาทนี้ได้แก่ทีมสามซ่าบางกอก
และทีมสามซ่าบางกอกได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกที่สี่นี้จำนวนห้าพันบาท
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับพบกับเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

ครับผมการแข่งขันในยกที่สี่นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทั้งสองคนครับรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ที่เรามาทำเพื่อบ้านเกิดของเราค่ะ
แล้วหนูก็ต้องขอบคุณน้องเกรซมากที่ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
พี่ปิงปิงเก่งมากเลยค่ะ หนูขอสมัครเป็นลูกศิษย์พี่ปิงปิงได้ไหมคะ

วันนี้พี่แซคมีขนมเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องเกรซด้วยนะครับผม
ในฐานะวันนี้ที่น้องเกรซแสดงได้ดีมาก และแสดงได้ประทับใจพี่แซคแล้วก็คนดูในสตูด้วยนะคะ

สา เสกได้ดังใจเลย

หนูจะเอาไปแบ่งพี่ๆทั้งสองทีมเลยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
แล้วแต่น้องเกรทเลยค่ะพี่ให้น้องเกรทไปแล้วค่ะ

โอเคไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับบ๊ายบาย การแข่งขันในยกที่สี่นี้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยายังไม่สามารถพลิกสถานการณ์กลับ
ได้ตอนนี้คะแนนตามอยู่
ถึงห้าคะแนนแต่การแข่งขันยังไม่จบ
เหลืออีกเจ็ดยกที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
มาเอาใจช่วยเด็กดีมีน้ำใจจากจังหวัดนครสวรรค์
และกรุงเทพมหานครกันต่อได้
ในตอนต่อไปของร้องได้ยกกำลังซ่า
โอ้โหปูปลาร้า
น้ำลายไหลแล้ว
ชอบเป็นชีวิตจิตใจค่ะชอบมากกว่าอาหารใต้อีกชอบ

คุณสุนารีนี่ถูกปากไม่ได้นี่คันเลยนะฮะผมบอกเลย

ถูกปากคัน ถูกคอกลืนเลย

แม่ไม่ต้องให้คนอื่นหนูขอซื้อครกนี้หมื่นหนึ่ง
คุณสุทำดีมากผมให้ติ๊บ

นอกปีนี้
มีงานวัดเหมือนปีก่
ได้ลุ้นเลยนะได้ลุ้นเลยลูก
รอบนี้พี่ว่าอาจจะดึงคะแนนกลับมาให้ทีมได้เลยก็ว่าได้ค่ะ